ไปดูเสาไฟปฏิมากรรมแน่หายไปไม่กี่วัน

แล้วคราวนี้อยู่ตะเข็บนี่เองที่จังหวัดนนทบุรี
เป็นเสาไฟต้นกล้วยฮะ
เขาบอกต้นละเจ็ดหมื่นกว่าครับ

โพสต์ภาพเสาไฟปฏิมากรรมนะครับ

ทำเก๋ไก่แบบนี้ มีมีเครือกล้วยด้วยนะฮะ
สนุนราคาอยู่ที่ต้นละเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ตั้งอยู่ถัดจากสะพานลอยน็อตทิพย์นะฮะ
ที่เราเสนอข่าวไปจำได้ไหมนะครับ

เพจเนี่ยยังชี้พิกัดอีกว่าเสาไฟต้นกล้วยยี่สิบหก ยี่สิบหกต้น
ติดตั้งอยู่บริเวณสำนักงานเทศบาล
เมืองพิมลราชนะครับหมู่สี่ตำบลพิมลราช
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นอกจากนี้นะครับเพจยังให้ข้อมูลอีกว่า
โครงการติดตั้งเสาไฟปฏิมากรรมต้นกล้วย
ใช้งบประมาณถึง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท
และที่สำคัญครับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ไฟติดบ้างไม่ติดบ้างล่ะคุณนักข่าว

ทั้งที่อยู่ในเขตเทศบาลแท้นะ
ทำให้พี่อร่ามมามีเกตครับ
เลขานุการนายกเทศบาลเมืองพิมลราช

ชาวบ้านเขาบอกแพงแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ
ทั้งหมดรวมแล้วก็ยี่สิบหกต้น

ใช่เป็นถนนหน้าสำนักงานเทศบาล

ก็มีปปทมานะแต่รายละเอียดอะไรนี่ก็ให้

นะครับเขาบอกว่าโอ้โหคนสัญจรไปไปมาเนี่ย
เขาเดือดร้อนรำคาญนะครับ
แต่จริงเสาไฟนี้ผมมองไม่ชัด

เป็นรูปแม่ค้าแจวเรือขายผลไม้

ไหนไหน แม่ค้าไหนเรือไหนไหน

อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตะบนดำเนินสะดวก
จังหวัดราชบุรีครับมีทั้งหมดยี่สิบสามต้นค่ะ
เฉลี่ยต้นละ หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
ต้นเสาเป็นสเตนเลสสีทองนะฮะ

แล้วก็โคมไฟเป็นฟักทองนะครับ
ล่าสุดนายสมพองทองรอดนะครับ
สมพรทองรอดประหลัดเทศบาลตะบนดำเนินสะดวก

เทศบาลติดตั้งเสาไฟแบบนี้แทนเสาเดิม
ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามระเบียบ
ทำประชามติประชาชนสามครั้งด้วย
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าการติดเสาไฟฟ้า

ส่วนที่มีเพจไปบอกว่าเสาไฟไม่สว่างเนี่ยไม่สมราคา

อันนี้ชาวบ้านก็ ช่วย ชี้แจง ไปนะครับสเตนเลสแล้วก็มี